บรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ดอยอินทนนท์ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเมื่อสองวันก่อนเนี่ยถึงขั้นติดลบนะ
ลบหนึ่งองศาเซลเซียสมีน้ำค้างแข็งหรือว่าเหมือยขาบด้วย
ส่วนเช้าวันนี้ดอยอินถนนนะครับ
เช้าวันอาทิตย์ที่แปดธันวาคมนี่ฮะท่านผู้ชมครับหนึ่งองศาเซลเซียส

แต่บนดอยเลยนะดอยอินทนนท์เลยนะ
พื้นที่อื่นนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอย่างที่อำเภอสรพีนี่ก็แค่ประมาณต่ำสุดก็เก้าองศาเซลเซียสนะครับ
หรือว่าถ้าเป็นจุดที่หนาวเย็นยอดดอยยอดภู
อยู่ระหว่างหนึ่งถึงแปดองศาเซลเซียสนี่นะฮะ โอ้อยากไปเที่ยวอะ
จะไปเที่ยวเหรอ อยากไปเที่ยวรถติดไหม
ดูไหมดูไหมจะไปเที่ยวเนี่ยดูก่อน อยากดูว่ารถติดไหม
มาสอนดูก่อนจะไปดอยอินถนน วันนี้คนเยอะจริง

เดี๋ยววันอังคารนี้หยุดอีกแล้วนี่ ใช่ค่ะ

บรรยากาศวันนี้นะฮะที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
สภาพการจราจรเนี่ย ถนนสายจอมทองอินถนน โอ้โหดูนี่เห็นไหม
นี่ อันนี้ช่วงสายสายวันนี้ ไม่รู้ว่าตั้งใจว่ามาตั้งแต่ โอ้โห ค่ะ
เช้ามืดจะขึ้นมาให้ทันดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่า เนี่ย ไม่รู้จะทันกันไหม
ติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็คงจะระบายได้กันตลอดทั้งวันนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลกันอย่างเต็มที่ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับ
ก็ธรรมดาฮะในช่วงของการท่องเที่ยว ใครที่เห็นว่าโอ้โห ใช่ค่ะ
อากาศหนาวเย็นก็อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวในช่วงเวลานี้ บ้านเรา
เมืองร้อนไงเจออากาศเย็นทีไรชอบอะตื่นเต้นอยากจะสัมผัสอากาศเย็น
ไม่รู้คืนนี้เป็นยังไงบ้าง ดอยอินทนนท์เนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศ
ที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อย่างที่บอกว่าคุณทัศนัยโคตรทองผู้ประกาศข่าวของเราเขาไปทุกที่
ทัศนัยไปทุกที่เขาบอกว่าเขาก็ไปที่ลานที่ให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท
ครับเขาก็จุดไฟแบบผิงไฟเหมือนแบบโหอยู่ต่างประเทศเลยอะ
คือดอยอินถนนเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามส่วน สูงสุดเนี่ยยอดดอยอินถนน
อ่าแล้วก็มีกิวแม่ปาน จุดอีกจุดนึงเนี่ยต่ำลงมาหน่อยเนี่ย ค่ะ
คือจุดที่เป็นที่ทำการของอุทยานซึ่งตรงเนี้ย กางเต็นท์ได้
กางเต็นต์นอนได้แต่ว่าจุดขึ้นไปข้างบนเนี่ย
แล้วที่กลางเต็นต์เนี่ยค่ะคุณทัศนัยบอกว่า
อุณหภูมิ แปด องศาเซลเซียสโดยประมาณ
แต่ถ้ายิ่งดึกก็จะยิ่งหนาวไง
เราไปติดตามการรายงานสดจากคุณทัศนัยได้เลยค่ะ
ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนคุณผู้ชมครับ
ทัศนัยไปทุกที่วันนี้พามาท้าลมหนาวครับ
ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
ผมไม่รู้นะครับว่าทั้งสองท่านรวมทั้งคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าว่า
ควันออกปากแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัดล่าสุดเนี่ยประมาณสักแปดองศา
นี้รวมถึงเช้าพรุ่งนี้จะประมาณหนึ่งถึงลบหนึ่งองศาคุณผู้ชมครับ
วันนี้ก็เลยพามาสัมผัสอากาศหนาวที่นี่ครับและตรงนี้คือ
บริเวณลานกลางเต็นต์ในอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไร
ต้องใส่ถุงมือคุณผู้ชมปากเริ่มแข็งเพราะมันหนาวมาก

ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นะครับ
เขามีการนี่เอาอุปกรณ์นะฮะก็มีกิ่งมงกิ่งไม้มาจุดไฟ

ผิงไฟคลายหนาวกันเพราะมันหนาวมาก
ทนไม่ไหวก็จะมารวมกันจุดนี้

บรรยากาศภายในลานกลางเต็นต์รวมทั้งจุดบริการนักท่องเที่ยวเขามีอะไรบ้าง
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเอาอุปกรณ์เรื่องของการคลายหนาวมาไม่พอ

ผ้าห่มหมอนนะฮะผ้าห่มห้าสิบบาทมีเตาด้วยนะฮะ
ผ้าใบใครจะไปทำเป็นแคมป์ก็เช่าผ้าใบไปได้
มีเตามีหมอนมีเสือมีฐานทุกอย่างให้ครบ
หิวก็จะมาต่อที่จุดนี้ครับ
บริการน้ำดื่มอาหารรองท้อง
จะให้หนักหน่อยฟินหน่อยก็ต้องนี่แหละครับ
อาหารฟินอากาศหนาวก็ต้องเป็นหมูกระทะ
แบบนี้เซ็ตเล็กเซตใหญ่ก็ว่ากันไป
ก็มาซื้อแล้วก็ไปทำทานกันที่บริเวณเต็นต์ของตัวเอง
แต่ว่าใครมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาชมจุดนี้แล้วกัน

ลานกลางเต็นต์จะเป็นลานกว้าง
เป็นทิวของต้นสน
ใครที่มาแล้วเอาเต็นต์มากางก็ได้

ไปเช่าเต็นต์ของอุทยานก็ได้นะครับ
เดี๋ยวผมพามาดูนี่บางท่านหลับแล้วต้องขออนุญาตเขานะฮะ
เดี๋ยวเขาจะงดใช้เสียงประมาณสี่ทุ่มเป็นต้นไป
แล้วก็จะมีการปิดไฟในบางพื้นที่

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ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
อย่างนี้แหละครับนะฮะเดี๋ยวผมกับทีมงานช่างพงช่างภาพเราก็จะมานอนกัน
รวมตัวกันที่นี่ที่บริเวณลานกลางเต็นต์นะฮะ
คุณผู้ชมครับจากที่เราได้ติดตามข่าวไปวันนี้วันเดียวนะครับ
มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาที่บนยอดดอยรวมรวมแล้วเนี่ย
หมื่นหนึ่งพันกว่าคนคุณผู้ชมก็ทำให้รถที่ขึ้นมาค่อนข้างจะติดพอสมควรนะครับ
ถ้าใครจะขึ้นมาพรุ่งนี้ต้องเตรียมพร้อม
จุดนี้นะฮะลานกลางเต็นต์อยู่ห่างจากยอดดอยประมาณสิบหกกิโลเมตรครับ
นะฮะแล้วเขาก็จะเปิดให้ขึ้นยอดดอยประมาณตีห้าเป็นต้นไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอากาศหนาวด้านบน
ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันติดตามได้หกโมงเช้าหน้าจอไทยรัฐทีวี
ในช่วงของข่าวเช้าไทยรัฐนะครับให้คุณผู้ชมบรรยากาศก่อน
อันนี้คนที่เขามาเที่ยวเนี่ยนะฮะเนี่ยก็จะมีการกางเต็นท์แบบนี้นะครับ
ท่านนอนแล้วเขามีการประกาศเอาไว้นะครับว่า
จะมีการปิดไฟรวมทั้งงดใช้เสียงหลังสี่ทุ่ม
เป็นต้นไปและพรุ่งนี้เช้าอากาศจะหนาวมากมากครับ
ประมาณลบหนึ่งองศาเนี่ยพูดไปควันก็ออกปากแบบนี้นะฮะ
ใครจะมาต้องเตรียมพร้อมเรื่องของสุขภาพร่างกายอุปกรณ์การหนาวต้องมีมาให้พร้อม
โดยเฉพาะถุงมือเพราะว่ามือจะเจ็บเพราะมันอากาศหนาวมาก
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แล้วพรุ่งนี้เช้าครับติดตามพร้อมกันว่าตอนเช้า
ผมจะเก็บภาพแม่คณิ้งหรือว่าเหมือยขาบมาฝากทั้งสองท่าน
รวมทั้งคุณผู้ชมทางหน้าจอไทยรัฐทีวีอย่างแน่นอนนะครับ
ธิรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพและผมทัศนัยไปทุกที่
รายงานสดจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะโอ้โหเห็นแล้วหนาวแทนเลยนะคะ

บางคนอาจจะไม่คิดว่าเออถึงขั้นต้องใส่ถุงมือไง

ถูกต้องค่ะคือไม่อย่างนั้นโอ้โหอยู่ไม่ได้หรอก

แต่เราก็อยากสัมผัสอากาศแบบนี้ไงใช่ไหม
บ้านเราเมืองร้อนนานจะเจออากาศแบบนี้ทีก็ต้องไปเที่ยวกันหน่อย
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้านะครับข่าวเช้าของไทยรัฐนะฮะว่าอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ